ที่เป็นข่าวร่างทรงที่เขาเรียกว่าแม่วินบางคนก็เรียกพ่อปู่วินเขาบอกว่าเป็นร่างทรงบ้างก็บอกเป็นร่างทรงกระเทยมีเทพเจ้าเนี่ยร้อยแปดองค์มาลงแล้วก็ได้เงินได้รายได้เนี่ยนะคะเดือนนึงเนี่ยตกเป็นแสนนะคุณผู้ชมทีนี้ทีมข่าวของเราก็มีโอกาสวีดีโอคอลไปคุยเหมือนกันค่ะอ่าเดี๋ยวให้ได้ฟังกันว่าเอ๊

เรียกร้องแต่ทีนี้แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีพวกค่าครู๕๐๐บ้างถึงเป็นพันบ้างเป็นหมื่นก็มีนะสูงสุดเนี่ย๑๕๐๐บาทบางคนก็จะเอาทองอ่ะค่ะทองคำทองรูปภัณฑ์ทองคำแท่งเนี่ยแล้วแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับการเชิญองค์เทพมาประทับร่างว่าจะเชิญองค์เทพไหนมาซึ่งรายได้เนี่ยร่างทรงรายนี้เนี่ยนะคะก็จะมีรายได้จากการทรงเจ้าอยู่ที่เดือนหนึ่งประมาณ๑๐๐
ถึงการโพสต์รูปอวดเงินเป็นฟ่อนอวดเงินเป็นปึ้งอวดทองอะประเด็นนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังตอบเดี๋ยวไปฟังเขาตอบค่ะ
ถ่ายรูปมีเงินมีทองก็ก็ยอมรับรู้เท่าไม่ถึงการครับที่ว่าเอาไปโพสต์อะเนาะก็เลยเป็นประเด็นของสังคมอะครับนี่ก็ในเพจเขาก็เหมารวมอะครับว่าการรายได้มาจากร่างทรง
ขึ้นอย่างนี้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยทรงใช่คนกราบไหว้ขอพรมากกว่าที่จะประทับทรงนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น อืมก็ปฏิเสธเนี่ยนะคะ

แล้วก็เขาบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบซื้อพวกทองมาเก็บไว้

แล้วน้าสาวที่อยู่ต่างประเทศโอนมาให้อันนี้มีหลักฐานการโอนชัดเจน
ทีนี้นอกจากเราได้วีดีโอคอลคุยแล้วเนี่ยเราก็ไปสอบถามคนที่เขาดูแลศาลเจ้าแม่ทับทิมห้วยชินศรีอยู่ที่ราชบุรีนั่นแหละค่ะ
ก็ไปเจอกับคุณยาย
คุณยายเตยจันทโชธคุณยายอายุแปดสิบหกแล้วนะคะ
ก็ถามคุณยายจ๋าคุณยายรู้จักร่างทรงคนนี้ไหม

คุณยายบอกว่าอ๋อร่างทรงเนี่ยยายรู้จัก
เขาชื่อว่าวินเป็นเด็กต่างหมู่บ้าน
ก็ชอบเข้ามาไหว้อาม่ามาสวดมนต์
วันหนึ่งเจ้าแม่ทัพทิมเข้าร่าง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวินก็เลยรับร่างทรงองค์เทพตั้งแต่นั้นเลย
ก็จะทำพิธีตามสารเจ้าต่างไปเรื่อยไม่ได้อยู่ประจำ

คุณยายเตยที่เขาพูดถึงเรื่องบอกว่า
ค่าครูเรียกเก็บแพงเอาเงินเอาทองเป็นหมื่นเป็นยังไง
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเรื่องจริงหรือเปล่าเอาฟังคุณยายตอบค่ะ ไม่มีคนจำ
นี้ไม่โดนใครโดนล็อกสักคน ไม่มีใครลอกหรอก แล้วมีแล้วมีคนศรัทธามาหาเขาเยอะไหมตอนที่ เยอะเยอะเยอะ คนรถไปจอดห้าคนเยอะ แต่เขาไม่ค่อยเอาเงินหรอกนะให้เขาไม่ค่อยเอาหรอก นี่คุณยายในฐานะที่ดูแล ศาลเจ้าแม่ทับทิมบอกว่าไม่นะไม่มี ตอนนี้ไม่ โดนใคร โดนล็อก สักคน

ไม่ค่อยจะรับเรื่องหลอกลวงลีดเงินเนี่ยไม่น่าจะเป็นความจริง
อันนี้ทางฝั่งคุณยายบอกนะคะเรายังไม่พอนะ
ไปถามอีกค่ะไปถามผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่วิเชาพรมจันทร์
ก็ถามผู้ใหญ่คะยังไงคะร่างทรงวินเนี่ย
ผู้ใหญ่บอกว่าวินยังเด็กอยู่ไม่น่าจะไปหลอกลวงใครได้หรอก
ที่บ้านเขาก็ดูมีตังค์อยู่นะแล้วก็ชอบทำบุญตามวัดตามสารเจ้าต่าง
นี่นักข่าวดูสิแล้วก็ชี้ให้ดู
ให้ดูกำแพงวัดบอกว่าเนี่ยกำแพงศาล
กำแพงศาลเนี่ยวินก็บริจาคเงินให้นะมาบูรณะแบบนี้
แล้วก็ถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
แล้วผู้ใหญ่เชื่อเรื่องร่างทรงเรื่ององค์เทพต่างไหมคะ
ผู้ใหญ่บอกว่าก็ส่วนตัวไม่ได้เชื่อมากนะ
แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่แต่ช่วงหลังเนี่ย
เห็นองค์เทพต่างมาประทับร่างวินบ่อย
อาจจะทำให้ดูพอแบบประทับเยอะประทับบ่อย
อาจจะทำให้ไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรานำเสนอเรื่องนี้
คือในมุมมองของคนที่เขาอยู่ใกล้ชิด
ในมุมนี้เขานำเสนอมาแต่ส่วนในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีนี้กันเยอะด้วย